เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้รวมทั้งภาคกลางตอนล่างเนี่ยนะคะ
สาม วันติดต่อกันแล้วที่มีเหตุระเบิดค่ะ รวมทั้งยังมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นอีกหลายจุดด้วยกันนะคะ
ซึ่งจุดที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ชุมชนรวมทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สร้างความสูญเสียให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากทีเดียวนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปไล่เลียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา

บริเวณร้านขายเสื้อผ้าหน้าโรงแรมพาราไดซ์
และภายในร้านขายเสื้อผ้าตลาดไชน่าทาวน์

ตำบลป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต
เป็นการประกอบคล้ายวัตถุระเบิด
ชนิดที่ก่อให้เกิดประกายเพลิง
เพื่อจะทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดเพลิงไหม้
จุดชนวนด้วยโทรศัพท์มือถือด้วยการตั้งเวลา
แต่ชนวนหรือตัวตั้งเวลาไม่ทำงาน
สิงหาคมเวลา สิบห้านาฬิกา

ใกล้สถานีตำรวจภูทรเมืองตรัง
แรงระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน

ถัดมาไม่กี่ชั่วโมง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที

หลังโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินอำเภอหัวหิน

จุดที่สองห่างจากจุดแรกหนึ่งร้อยเมตร

ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
สิบสอง สิงหาคมเวลา แปดนาฬิกา
เกิดเหตุระเบิดหน้าสถานีตำรวจน้ำสุราษฎร์ธานี

เนื่องในวันแม่แห่งชาติเพียงห้านาที
แรงระเบิดทำให้นางจงกลนีพุ่มกระจ่าง

พนักงานทำความสะอาดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี

ห่างจากจุดแรกประมาณห้าร้อยเมตร

ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันที่จังหวัดภูเก็ต
เกิดระเบิดที่ตู้ควบคุมการจราจร
ซอยบางลาและบริเวณสวนสาธารณะโลมา
ถนนทวีวงตำบลป่าตองอำเภอกระทู้

นอกจากนี้ยังพบวัตถุต้องสงสัย
วางริมถนนตรงข้ามร้านกาแฟสตาร์บัค

ห่างจากจุดที่หนึ่งราวเจ็ดสิบเมตร

แต่จากการตรวจสอบพบเป็นเพียงกระป๋องสี
ที่ถูกนำมาวางทิ้งไว้

หน้าวัดหัวหินและหอนาฬิกาอำเภอหัวหิน

อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา

นอกจากเหตุรุนแรงเกี่ยวกับการลอบวางระเบิดแล้ว
ยังเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นต่อเนื่องหลายพื้นที่ในภาคใต้
สิงหาคม สองนาฬิกาสิบห้านาที
เพลิงไหม้ตลาดนัดแหล่งท่องเที่ยวเขาหลัก

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานไฟฟ้าลัดวงจร

นาฬิกาเกิดเหตุเพลิงไหม้เพลิงขายของ
หน้าหาดอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่

มูลค่าความเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท

เกิดเพลิงไหม้ที่ห้างลีมาร์ทซูเปอร์ค้าส่ง

ในเขตเทศบาลนครตรัง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง
มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท

เพลิงไหม้ร้านทวีสินพลาสติก
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสองชั่วโมง

อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

ตกอยู่ในที่เกิดเหตุสภาพไม่เกรียม

ใช้วิธีจุดชนวนระเบิดกับโทรศัพท์มือถือ

ในพื้นที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ต